อันนี้รีบดูหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าแค่หมาเห่าอะ
ต้องไปตีมันต้องไปโกรธมันไปทำร้ายมันอะไรขนาดนี้คะ
คือหมาเห่ามันเป็นสัญชาติยานของมันมันก็เห่าในแบบฉบับของมัน
แต่คนนี่แหละเอาค้อนเอาไม้ไปไล่ตีไล่ทุบ
หมาจรจัดชื่อว่าเจ้าหลงมีภาพจากคลิปในกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลย
หลงมันต้องหนีตายหัวซุกหัวสุนไปแอบซ่อนอยู่ในร้านค้าที่อพาร์ทเมนต์อะคุณ
อืมดูภาพนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
อยู่ในตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
บันทึกภาพเป็นชายคนนึงค่ะ กำลังถือไม้ยาวเลย ครับ
เดินเข้าไปไล่ตีหมาจรจัดตัวผู้ชื่อว่าเจ้าหลง ครับ
หลงเนี่ยวิ่งหนีตายนะอันนี้แอบเข้าไปในร้านค้าก่อนแล้ว
ชายคนนี้ก็ยังถือไม้เดินตามเข้าไป
จะไปตีเจ้าหลงที่หลบอยู่ใต้โต๊ะต่อหน้าต่อตาคนในร้าน ครับ
คุณดูนะนี่ค่ะไม่แคร์สายตาใครเลยไม่สนใจอะไรเลย
ก็มีคนพยายามจะเหมือนจะไปห้ามอยู่อะนะ คือเจ้าของร้านกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็ตะโกนห้ามอยู่อย่าทำมันอย่าทำมันสงสารมันเนี่ย
สุดท้ายชายคนนี้ก็หยุดหยุดตีหมาแล้วก็เดินหลบหนีหายไปเลย
หลงนะคะเป็นหมาจรจัดพันทาง มันอาศัยอยู่ระแวกแถวนี้อยู่แล้ว
ปกติชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเจ้าหลงอะไม่เคยกัดใครเลยนะ
แต่มันชอบเห่าคือหมามันก็ต้องเห่า มันก็เห่าเป็นธรรมดา
เวลามันเห็นอะไรผิดปกติผิดสังเกต เห็นเขาบอกว่ามันชอบเห่าไอ้คนนี้ด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้คนนี้ไปทำร้ายเขา ใช่ค่ะเพราะว่า
เหตุผลที่เจ้าหลงมันเห่าผู้ชายคนนี้เนื่องจากว่าผู้ชายคนนี้ชอบมาตีมันไง
คือสัญชาติยานของหมามันเป็นแบบนี้
มันจะเห่าคนที่มาทำร้ายมันอยู่แล้วเนี่ยครับแล้วพอมันเห่าอีก
คนนี้ก็มาทำร้ายมันอีกแบบนี้ในวันเกิดเหตุเหมือนกันเลย
ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าแล้วก็ถือไม้เข้ามาไล่ไล่ตีอะค่ะ
ใช้ทั้งไม้ทั้งค้อนแล้วหมามันตัวเท่านั้นนะคุณ
ตีเจ้าหลงแบบนี้มาหลายครั้งแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาบอก
ทางมูลนิธิวอชด็อกไทยแลนด์นะคะเห็นคลิปนี้แล้วค่ะ
ก็เลยประสานไปกับผู้ดูแลอพาร์ทเมนต์บอกว่า
ให้ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการเลย
เพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับชายโหดโกรธหมา
ตีหมาแบบนี้ในคลิปนะในข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะคะ
มีความผิดนะคะ อะจะเก่งอะไรกับก็เก่งไปนะครับ
อย่าเก่งกับหมา แบบนี้ไม่ดีแน่
มันก็สู้ยังไงสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ